รู้แต่เพียงว่าต้องจีบให้ได้
ที่ผ่านมาคุณก็ไม่เคยมีข่าวกับผู้หญิงคนไหนในวงการบันเทิงเลย

เพราะว่าคือจะเป็นคนที่ไม่ชอบมีข่าวในวงการบันเทิง อ่า

ใช่แล้วไม่เคยเห็นข่าวคุณเลย คุณเป็นคนดำรงตัวได้ ดี มากๆนะ จากเมืองที่ใช่ใช่ จะ ไม่ค่อยชอบ
แล้วเสร็จแล้วพอเริ่มได้เจอกันกินข้าวคบหาดูใจ
นาทีไหนที่เริ่มเรียกว่าเป็นแฟนกัน
นาทีไหนก็เริ่มประมาณสักเอ่อ ปีกว่าๆนะ ปีกว่าๆ อ่า
เพราะว่าหนึ่งเลยนะเขายอมบินมาหาผม อ่า

สิ่งนี้แหละฮะชนะใจผมมากๆนะ จากดู ฮะบินมาก็ใน
จากดู ไบนะ เพราะ ว่าตอนนั้นเขาเองก็ได้ย้ายสายการบินแล้ว อ๋ อ อ่
ไปอยู่ที่ Emirates Airlines ใช่ บินมาหาผมทุกเดือนนะ แลก flight มาหา ผม ดูไบ Emirates อ่า เจ็ด เจ็ด ปี ที่ผ่านมา Just sama kala major.
คุณเป็นแฟนกันก่อนแต่งงานเนี่ย คุณคบกันในลักษณะไหนก็บินไปกันมา หากันไป หากันมา อะไรที่ทำให้ ใช่บินไปบินมา ใช่ครับ ใช่ ใช่
เขาจะเป็นแบบว่าไม่เคยมาหึงหวงผม อ่า
ไม่เคยมาบังคับว่าผมจะต้องอย่างนี้อย่างนี้
จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะตามใจผมมาก ใช่ฮะ อ่า

ขอแต่งงานยังไงก็คือ ให้เอลซี่ตอบดีกว่า

ไม่ได้ขอเลยก็เหมือนพูดสั้น

เอลซี่ขับรถส่ง เขาไปทำงาน อ่า
แล้วก็แอลซี่ก็บอกอ่าอาที่นี่นะ
เพราะปกติเอลซี่อยู่ที่บ้านเวลาสองทุ่ม อ่า

หลัง สองทุ่มนี่ห้ามไปไม่ให้ไปไหน ก็เลยบอกเอ

Next year. อืม แอฟซี่ก็อะ

คือเขาจะไปงานแต่งงานเพื่อนคุณก็เลยบอกว่างานแต่งงานเรา ปีหน้า ใช่

แล้วก็เขาบอกบอกพ่ออยู่นะ
พอเอลซี่ก็จะไปมาเลด้วย

ทุกสองสามเดือนอาซิกลับมาเลยหนึ่งครั้ง อ่า

ครอบครัวเธอ ที่บ้านที่บ้านใช่ฮะ

รู้เรื่องไงฮะ จริงๆ พี่

ไม่รู้เรื่อง อืม พูดอังกฤษ พ่อไม่พูดภาษาอังกฤษ พ่ออ่า

ภาษาอะไรฮะ ภาษามาเลภาษาจีน ภาษาจีน

สมสมมติว่าผมเป็นเป็นพ่อตาของเอลซี่

เรียบร้อย มากอะ อย่าง นี้อะ ฮะ เออ เออ

ผมก็จับมือ เขา บ๊าย บาย ไหนไหน

ผมขอลูกสาวของคุณนะ อ่า
และผมจะดูแลให้ดีที่สุดครับ อ่า

พ่อคุณคิดยังไงพ่อคุณรู้สึกยังไง

เพราะว่าพ่อเอลซี่เป็นคนที่ supportive มาก อ๋อ
ทำอะไรก็ทำเพราะว่าชีวิตของ you.

สบาย แล้วสุดท้ายกูก็แต่งงานกัน แต่งง
การมีภรรยาเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็มีครอบครัวที่ซึ่งสื่อสารกันลำบาก
มันเป็นปัญหาอะไรในชีวิตคู่ไหมอ่า
ปัญหาในชีวิตคู่มีนะครับนะ

เอาอย่างนี้อะไรที่ทำให้คุณสองคนทะเลาะกัน

ผมจะไม่ชอบเขาเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับผู้ชาย

ชอบ ใช่ ขี้หึ
คือผมมีสิทธิ์จะหึงเขา
แต่เขาไม่มีสิทธิ์จะมาหึงผม

เฮ้ย เมียกัปตันหรือเปล่า

ห้ามถ่ายรูปคู่กับผู้ชายคนอื่น เออ แต่คุณแต่

แต่ว่าเขาห้าม ผม เออ
เป็นผู้ชายที่แย่มาก เออ

ทำไมอยู่ถ่ายรูปภาพแบบผู้ชายเอาก็

เออ อืม เพื่อนก็บอกเขา
แล้วก็ เอฟ ซี ก็ถามพี่ สาว มี อืม
พี่สาวบอกถ้าถ่ายรูปกับคนอื่น
อืม ทำให้ทะเลาะกันกับแฟนคุ้ม ไหม อืม

แล้ว ก็เออก็ก็ถูกแล้วอืม
ก็เลยเอลซี่ก็ไม่ค่อยถ่ายรูปค่ะกับผู้ชาย
อยู่กับผู้ชายที่ชื่อตั๊กบริบูรณ์เนี่ย

ง่ายๆอะสบายสบาย ในสายใน

ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งนานก็ยิ่งดี

ไปได้ไปเออปล่อยเขาเล่นอย่างนี้น่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่า

ลูกคุณจะอยู่ยังไงก็คานไปคานมาอย่างเงี้ยนะ

เขา จะอยู่ไม่ค่อย นานครับเวลาออกรายการทีวีด้วยกันนะฮะ ว่าเขาดูโอเค ฮะถ้าคุณเป็นคุณ

นอกจากขี้หึง หวงเมีย อืม
คุณ เป็นคุณเป็นสามีลักษณะไหนครับ
ก็เป็นแบบนี้แหละนะ อ่า

เราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงเขาด้วย

คือผมจะห้ามเลยนะฮะอย่างเช่นว่าถ้าเกิด แล้วมัน ไม่จะ ฮะ

คือผมจะห้ามเลย ห้ามกลับบ้านดึก อ่าห้าม

ใช่ครับ เมื่อ ก่อนไม่ใช่ห้ามเขาบอกอืม

มันเป็นอาการหวงหรือห่วง

เพราะว่าเขาก็ไม่เคยมาอยู่ที่เมืองไทยไงนะ อ่า

มีแต่ผม คนเดียว มีมีเพื่อน ทุกวันนี้

ก่อนแต่งงาน มาหนึ่งปีก่อน ใช่
เหตุผลที่เธอออกเพราะว่าไงคุณไม่อยากให้เธอทำงานละ
ผมเป็นห่วงเขา เพราะ ว่าตอนนั้นเนี่ยอืม
มันมี ข่าวเยอะมากฮะ มีเครื่อง บินตก เยอะมาก

แล้วเราเองก็รู้ว่าเออนี่แหละ ใช่แล้วแหละ บ๊ายบาย

เมียอยู่บ้านเลี้ยงลูกผัวทำงานอะไรอย่างนี้

ผม เราดีกว่าที่ต้องออกไปทำงาน ฮะ

ชอบอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วให้สามีทำงาน

เหงามาก เพื่อนก็ให้งานทำยี่นู่นเขาไม่ให้ อ่า

ถูก ต้องครับก็เลยเป็นคนขับรถเขา

ตอนนี้คุณมีลูกคุณกลายเป็นพ่อแล้ว ตั๊ ครับ

มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตไหม

นู่นฮะอยู่นู่นฮะลูกคุณอยู่นู่นฮะลูกคุณอยู่ฮะลูกคุณอยู่สบายดีฮะ

ฮะยังอยู่ดีฮะ เออเนี่ย เขาสนุกมาก

Double ขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแบบเนี้ย
แล้วใครจะไปคอยดูแลครอบครัวเราล่ะครับ มันก็ต้องมีห่วงกันบ้างนะฮะ อืม อืม ฮะ อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นพ่อ ยากที่สุด
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว
อย่างเช่น แม่
พ่อลูก อะไรเงี้ยอืม
ถ้าเกิดว่ามันต้องมาเลิกลากันไป
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหา

คุณได้เป็นแม่แล้วอะ รู้สึกไม่มีเวลาให้ส่วนตั

ชั่วโมงให้เขา อ๋อคือเวลา

Non stop แล้วก็นอนแล้วก็ดู non stop

เขาเป็นสามีเขาเป็นพ่อที่ดีไหม

เออขี้เยอะอ่อนต้องหาเงินไม่งั้นนี่นู่น

อย่างนี้แอลซี่ก็ทำแหละเขาบอกเฮ้ยอย่า อืม

คุณรู้สึกยังไง การ

อะไรคือสิ่งที่คุณเป็นห่วงมากที่สุด